คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นในเฟซบุ๊กเหมือนกัน
สำหรับกรณีของมีผู้ชายไปนวดแล้วเสียชีวิต
คือมีคนไปโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะคะว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้
ไปนวดนวดจนตาย เขาบอกว่า ลิ่มเลือดเนี่ยโอ้โห ทำให้
อุดคั่วปอดแล้วก็เสียชีวิตโอ้โหร้อนถึงหมอนวดแผนไทยต่าง
หลายคนเลยเพราะว่าพูดแบบนี้ไม่ถูกนะ
พูดแบบนี้มันเสียหายถึงประเทศชาติเลย คือหลายคนกลัวแล้วก็เริ่มแบบ
ไม่กล้าไปนวดแล้วหมอนวดเขาบอกว่าเฮ้ยงานเขาน้อยลงนะ
ใช่เนี่ยค่ะนี่คือเฟซบุ๊คของผู้ใช้ที่ชื่อว่าพัฒนภาอุดหนุนนะคะ
โพสต์คลิปเป็นการปั๊มหัวใจช่วยชีวิตหนุ่มโฟร์แมนที่เจ็บขาจากการไปเตะฟุตบอล
แล้วก็ไปนวดแผนโบราณที่จังหวัดชนบุรี
ริ่มเลือดไปอุดคั่วปอดทำให้หายใจไม่ออก
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
เมื่อวานนี้นางสาวกัญญากรกฤษฎากรแอดมินเพจชมรมหมอนวดดีพร้อมตัวแทน
ผู้ประกอบการนวดแผนไทยก็ไปยื่นหนังสือที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
จะให้เอาผิดกับผู้ที่โพสต์ที่บอกว่านวดแล้วตายหรือตายเพราะนวดเนี่ย
ชี้แจงบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เข้ารับบริการที่ร้านนวดแผนไทย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ร้านขายของฝากซึ่งมีการขายพวกลูกประคบลูกพวกน้ำมันนวด
แล้วคนขายก็บอกว่าให้ทดลองนวดไหม
ซึ่งคนที่มาทดลองนวดให้ก็เป็นผู้นวดที่ไม่มีใบอนุญาต
ตามพรบสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ
เพราะฉะนั้นการเสียชีวิตครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะหมอนวดและร้านนวดของแพทย์แผนไทยค่ะ
เธอบอกว่าที่ต้องมาร้องเรียนให้ตำรวจดำเนินคดีผู้ต้องหาขออภัยผู้โพสต์ในข้อหาหมิ่นประมาท
และข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย
เป็นเพราะว่าเรื่องนี้มันทำให้เสียหายถึงประเทศชาติเลยนะ
นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวไทยเขาก็อยากมานวด

พอมาแบบนี้นักท่องเที่ยวก็ใช้บริการน้อยลง
ที่จะยกให้การนวดแผนไทยเป็นมรดกโลกไปอีกด้วย